คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะที่เราชวนคุยกันไปนะคะ
แล้วก็ถูกวิจารณ์เยอะเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
กรณีเรื่องของการจับกลุ่มสินค้าละเมิดลิขสิทธิ
เราเคยได้ยินกันบ่อยแต่เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า
คนที่ถูกจับกลุ่มเป็นผู้หญิงอายุแค่สิบห้า
แล้วก็เป็นคนที่เขาทำกระทงขายเป็นผู้ประกอบการรายย่อยพูดง่ายแบบนี้ดีกว่า
แล้วลักษณะการจับกลุ่มเนี่ยนะเป็นการล่อซื้อ
ซึ่งเกิดคำถามว่าลักษณะการล่อซื้อแบบนี้เนี่ยมันถูกต้องไหม
คือน้องเขาทำกระทงขายค่ะแล้วน้องเขาบอกว่ามีคนติดต่อมา
ให้ทำกระทงติดตัวการ์ตูนคือคนโทรไปสั่ง
พอทำเสร็จเอาไปส่งตำรวจจับน้องเขาอยู่ที่โคราชนะคะ
นัดส่งกันที่ลานย่าโมอะ ถูกจับแล้วก็ถูกเรียกไปคุยบอกว่า
จะต้องจ่ายค่าปรับนะห้าหมื่นจะได้ไม่ต้องถูกดำเนินคดี
แต่ก็มีการเจรจากันสุดท้ายจบลงที่ ห้าพัน บาท
เรื่องนี้มีรายละเอียดเยอะค่อยไล่เรียงไปนะคะ
อย่างที่เห็นกระทงนี้ค่ะทำจากอาหารปลานะคะติดรูปตัวการ์ตูน
ซึ่งเป็นของกลางที่ตำรวจภูธรเมืองนครราชศรีมาและตัวแทนลิขสิทธิ์ใช้เป็นหลักฐาน
เพื่อเอาผิดกับน้องผู้หญิงอายุสิบห้าค่ะข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์
แล้วก็เรียกเงินค่าปรับห้าหมื่นบาท
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับน้องผู้หญิงคนนี้ที่บ้านในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
น้องก็อยู่กับครอบครัวนะคะคือทุกคนในครอบครัวตกใจมาก
น้องบอกว่าคือน้องตั้งใจจะหารายได้พิเศษเป็นค่าเล่าเรียน
น้องเขาเรียนอยู่ปวชปีหนึ่งสาขาการบัญชีวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งนะคะ
ครับน้องเขาบอกว่าอยากจะหารายได้จะต้องไม่กวนเงินพ่อแม่ไงช่วยเหลือพ่อแม่
ลอยกระทงก็เลยมีไอเดียว่าเอาขนมปังทำกระทงขายแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊ก
สั่งซื้อเยอะค่ะแต่น้องบอกว่าส่วนใหญ่คนสั่งซื้อเนี่ยนะ
ให้ทำเป็นลายดอกไม้ครับแต่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมามีคนนึง
คือตั้งใจจงใจสั่งทำกระทงเป็นลายการ์ตูน

เธอเองไม่รู้ว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เธออายุแค่สิบห้าค่ะ
เธอก็เลยทำตามออเดอร์ร้อยสามสิบหกชิ้น
ชิ้นละ สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์
รวมเป็นเงิน สองพันสามร้อยสี่สิบหก บาท
ลูกค้ารายนี้โอนเงินมัดจำไปสองร้อยนะคะ
แล้วน้องเขาบอกว่าโอ้โหเร่งทำให้ลูกค้าคนนี้ตั้งแต่แปดโมงเช้า
จนเกือบถึงตีสองอะค่ะจะได้ทำให้เสร็จ
แล้วก็นำไปส่งบางส่วนแต่กลายเป็นว่า
เป็นการล่อซื้อตั้งใจสั่งให้น้องเขาทำเป็นกระทง
เป็นลายการ์ตูนที่มันละเมิดลิขสิทธิ์
น้องเขาเลยบอกว่าพอหลังถูกจับเนี่ยนะร้องไห้ทั้งคืน
เสียใจมากเพราะไม่เคยโดนคดีอะไรแบบนี้เลยอะค่ะ
ทำตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึง ตีหนึ่งตีสองเนี่ยค่ะทำ
ทำคนเดียวอะไรอย่างนี้แม่ก็แบบว่า แบบสงสาร
หนูแบบว่าอยากได้เงินค่าขนมแม่ช่วยก็ได้แม่

บอกเขาแล้วว่ามีลายนี้ลายนี้ได้ไหมเขา

หนูก็อยากบอกว่า ทำไม

หาเงินเรียนหนูไม่อยากขอเงินพ่อแม่หนูอยากช่วยแบ่งเบา
ภาระพ่อแม่บ้าง หนูอยากมีรายได้
เสริมหนูยังเป็นเด็กอยู่คือหนูไม่อยากแบบ ไม่ได้ขายไม่ต้องสันเพื่อ ใช่ค่ะไม่ได้ขายเพื่อเอาเงินไปทำอย่างอื่นเพื่อแบ่งเบา

เดียว แบบ หนูเสียใจมากเลยค่ะว่าเขามาทำแบบนี้กับหนูหนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องมาหลอกลวงหนูอะไรถึงขนาดนี้สงสารหนูเถอะเพราะว่าหนูก็ร้องไห้เมื่อคืนหนูก็ร้องไห้หนูเสียความรู้สึกมากหนูไม่เคยโดนอะไรแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าการ์ตูนที่ละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ย

เพราะว่าล่าสุดทางบริษัทเขาทำหนังสือออกมาชี้แจงแล้วด้วย

คุณพ่อบอกว่าตัวแทนลิขสิทธิ์ที่มาจับอะค่ะ
ขู่ลูกสาวว่าจะต้องเสียค่าปรับห้าหมื่นนะ
ก็เลยแจ้งให้พ่อตาซึ่งเป็นอดีตตำรวจช่วยคุยให้
ก็เลยเจรจาตกลงจบลงที่ ห้าพัน บาท
แต่พ่อบอกว่าเรื่องนี้มันเหมือนกับเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องอะ
ลูกสาวถ้าทำผิดจริงก็พร้อมที่จะถูกดำเนินคดีนะ
แต่การจะมาจับเพื่อดำเนินคดีข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์แบบนี้
ขั้นตอนการจับกลุ่มมันต้องถูกต้องกว่านี้แล้วก็ต้องดูที่เจตนาด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุพันธุ์ตำรวจเอกเชนเสตปุตตาผู้กำกับ
สพเมืองนครราชศรีมาบอกว่าคือเรื่องนี้มันมีการจับกลุ่มจริง
มีตัวแทนลิขสิทธิ์และตำรวจไปล่อซื้อน้องคนนี้จริง
ข้อหาก็คือละเมิดลิขสิทธิ์เบื้องต้นพนักงานสอบสวน
ช่วยเจรจากลายเกลี่ยให้จบลงที่ห้าพันบาท
คือทางผู้กำกับเนี่ยเขาบอกว่าคือตำรวจก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
เพราะถ้าไม่ปฏิบัติตามจะเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ก็เลยฝากเตือนนักเรียนนักศึกษาไตร่ตรองให้รอบคอบแต่เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจตรงนี้
เดี๋ยวเราขยายผลให้เพิ่มเติมนะคะมีข้อมูลการตั้งข้อสังเกตเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของการล่อซื้อ
เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงว่าตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทที่เป็นการถูกละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ย
มันต้องมีนะคะแต่เดี๋ยวไปดูการ์ตูนสองตัวที่น้องเขาทำ
ที่เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท ซานเอ็กซ์ จำกัด ริลัคคุมะตัวหนึ่งนะคะ
กาฟิลเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทพออิงจำกัดสองตัวนี้หลักๆนะคะ
ที่ทำให้น้องเขาถูกดำเนินคดีเพราะว่าถูกล่อซื้อให้ทำกระทงไปสองตัวเนี้ย
วันนี้มีบริษัทหนึ่งที่เขาออกมาชี้แจงแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกัน
แล้วก็ภูมิกับการสพเมืองนครราชศรีมาเนี่ยก็ออกมาชี้แจงเพิ่มเติม
ว่าตกลงแล้วในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่
มีอีกหลายประเด็นให้ตามกันต่อนะคะกรณีน้องผู้หญิงอายุสิบห้าปี
ถูกเจ้าหน้าที่ล่อซื้อมีคนไปสั่งทำกระทงแล้วก็ทำเป็นรูปการ์ตูน
ที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็ถูกจับกลุ่มเนี่ยนะคะเรื่องนี้ประเด็นที่ต้องตาม
แล้วก็ต้องหาคำตอบให้ได้ก็คือลักษณะขั้นตอนการจับกลุ่มอะค่ะ
เรื่องของการล่อซื้อสามารถทำได้ไหมถูกต้องไหมเรื่องของการเข้าไปจับกลุ่มเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มเขามีหนังสือมอบอำนาจจากทางบริษัทเจ้าของสินค้าที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะ
มีอย่างถูกต้องหรือไม่ เรื่องนี้นะคะ ทางบริษัทที่เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
หนึ่งในสองการ์ตูนที่น้องเขาทำเป็นกระทงแล้วก็เอาไปขายแล้วก็ถูกจับเนี่ยค่ะ
ก็คือตัวลิลาคุมะเนี่ยนะบริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชนเขาออกแถลงการมาแล้วนะคะ
สองฉบับค่ะฉบับแรกระบุว่าในฐานะตัวแทนลิขสิทธิ์ของบริษัท ซานเอ็กซ์ ประเทศญี่ปุ่น
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์ลีลาคุมะขอชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกันว่า
ไม่ได้มอบหมายให้ผู้ใดทำการจับลิขสิทธิ์ผิดกฎหมายนะคะ แถลงการฉบับที่สอง
ระบุว่า บริษัทได้มีการปรึกษากับฝ่ายกฎหมายและทนายความ
อยู่ระหว่างขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลและหลักฐานต่างๆเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดและเป็นธรรม
ถ้ามีความคืบหน้าจะแจ้งข้อมูลให้ทราบโดยทั่วกันผ่านช่องทางเว็บไซต์และสื่อออนไลน์
บริษัทขอให้ทุกฝ่ายมั่นใจว่าบริษัทจะดำเนินการอย่างถูกต้องและเป็นธรรม
โดยยึดหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี ซึ่งเรื่องนี้เรื่องของเอกสารหนังสือมอบอำนาจจาก
บริษัทตัวแทนลิขสิทธิ์เนี่ยค่ะเดี๋ยวครู่เดียวผู้กำกับสภ.เมืองนครราชสีมา
จะให้คำตอบนะคะว่าได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดรอบครอบแค่ไหน
ก่อนที่จะมีการควบคุมตัวน้องผู้หญิงอายุสิบห้าปีที่ไปส่งมอบของกันที่ลานย่าโมแล้วก็ถูกจับนะคะ
ทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้เพิ่มเติมค่ะจากรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานางสาวนุสรากาญจนกูล
ท่านรองอธิบดีบอกว่าการดำเนินการล่อซื้อในลักษณะแบบนี้นะคะ
อยากจะฝากเตือนไปถึงตัวแทนเจ้าของลิขสิทธิ์หรือเจ้าของลิขสิทธิ์รายอื่นๆว่า
มันเป็นช่องโหวของกฎหมายค่ะ การกระทำในลักษณะแบบนี้เนี่ย
จะถูกกดดันในเชิงสังคมโดยเฉพาะที่คู่กรณีเป็นเด็กที่มีความรู้เท่าไม่ถึงการ
ช่องโหวทางกฎหมายเรื่องนี้นะคะกรมทรัพย์สินทางปัญญาบอกว่า
ได้ขอความร่วมมือทั้งเจ้าของลิขสิทธิ์ทั้งตัวแทนเข้าไปทำบัตรตัวแทนผู้รับมอบอำนาจจากเจ้าของลิขสิทธิ์
เพื่อปฏิบัติงานตรวจสอบการละเมิดลิขสิทธิ์
ถ้าทำบัตรเนี่ยก็คือจะง่ายเลย
ไปตรวจสอบโชว์บัตรว่าเออเราทำบัตรเรียบร้อย

แต่ปรากฏว่าคนไปทำบัตรมีไม่เยอะค่ะ

แล้วในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่มีคนไปทำบัตรเลย
ไม่มีการไปต่ออายุบัตรเลยเท่ากับว่า
ณตอนนี้ถ้าเราเจอตัวแทนบริษัท
ไปตรวจจับสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
มันโอ้โหแทบจะขอตรวจสอบไม่ได้เลย

ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาบอกว่า
คนไม่มาทำบัตรเนี่ยเยอะมากนะคะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไปตรวจสอบแบบนี้
จะเป็นตัวปลอมซะทั้งหมดอาจจะเป็นตัวจริงก็ได้

ว่าคนไหนตัวจริงหรือตัวปลอม

ที่ทำให้มิจฉาชีพไปขูดรีด

ประธานหอการค้าจังหวัดนครราชศรีมา
และที่ปรึกษาประธานสภาทนายความจังหวัดนครราชสีมา

น้องที่ถูกจับแล้วก็ถูกให้จ่าย

คือตามกระบวนการในการดำเนินคดีกับเยาวชนที่อายุไม่ถึงสิบแปดเนี่ย

เท่าที่เห็นข่าวไม่มีการพูดถึงนักสหวิชาชีพที่มาร่วมด้วยนะคะ
ก็เลยประสานสภาธนายความจังหวัดนครราชศรีมาลงพื้นที่ตรวจสอบว่ากระบวนการขั้นตอนต่าง
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะค่ะตั้งแต่การล่อซื้อการพาน้องไปโรงพักการเจรจากลายเกลี่ยจ่ายค่าปรับเนี่ย
กระบวนการทั้งหมดมันถูกต้องไหม
ในส่วนของคดีความถ้าผู้เสียหายเป็นคนสั่งให้ทำกระทงที่ผิดลิขสิทธิ์เอง
เพื่อจงใจให้เยาวชนกระทำความผิดกฎหมายลิขสิทธิ์และล่อซื้อ
ถือว่าเป็นการดำเนินคดีโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ
เรื่องนี้ต้องรื้อคดีกันใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
ว่านี่มันคือการล่อให้เขากระทำความผิด ไม่ใช่ไปล่อซื้อหรือว่าไปจับกลุ่ม ใช่ค่ะ
ตามกระบวนการขั้นตอนของการปราบปรามแก๊งทำผิดกฎหมาย
แล้วคนที่ทำการล่อซื้อในลักษณะแบบนี้อาจจะถูกดำเนินคดีได้ด้วยนะคะในลักษณะของกรรโชกทรัพย์
ใช่นะฮะซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาบอกว่าผู้ที่เป็นคู่กรณีเนี่ยก็คือฝ่ายของเด็กวัยสิบห้าเนี่ยฟ้องกลับได้นะฮะฟ้องกลับได้นะครับ
หลังจากเกิดเหตุขึ้นเนี่ยถ้าไปดูที่เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นี่ฮะ
วันนี้ขึ้นข้อความไว้บอกว่าพรุ่งนี้จะให้นำเงินมาคืนเด็ก
ชมรมได้คุยกับเจ้าของลิขสิทธิ์พรุ่งนี้จะนำเงินมาคืนเด็ก
ผ่านภูมิกับสภ.เมืองนครราชสีมาและกระทงทำขายได้โดยไม่มีความผิดแต่อย่างใดนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราถามไปยังน้องแล้วก็ผู้ปกครองแล้วนะครับ
หลังจากที่มีข่าวว่าเขาจะเอาเงินมาคืนห้าพันบาทเนี่ยนะครับ
ผู้ปกครองของน้องนะบอกว่าไม่ขอรับเงินคืนทั้งสิ้นนะครับ
เนื่องจากลักษณะพฤติกรรมของกลุ่มคนกลุ่มนี้คล้ายกับขบวนการมิจฉาชีพนะ
แล้วก็ยังมีคนที่ถูกกระทำแบบนี้อีกเยอะแยะเท่าที่ทราบตอนนี้ก็คือ ห้าหก ราย
บางรายถึงกับยินยอมจ่ายเงินให้กับกลุ่มคนดังกล่าวไปถึงสองหมื่นบาท
เพื่อไม่ต้องการให้มีการฟ้องคดีซึ่งเหมือนเป็นการกันโชคทรัพย์
โดยขณะนี้ครอบครัวของน้องที่ทำกระทงรายนี้เนี่ย ค่ะ
กำลังรวมตัวกับคนอื่นที่ถูกทำเหมือนกันเพื่อที่จะไปฟ้องนะ
แต่ว่าที่คุณอัจฉริยะบอกไว้เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ใหญ่
เป็นบริษัทเลยหรือว่าเป็นคนที่ไปอ้างตัวว่าเป็นตัวแทนบริษัทแล้วไปจับน้องอะ นะครับ
เดี๋ยวฟัง ทางตำรวจก่อนก็แล้วกันนะฮะ
ภูมิกับการสพเมืองนครราชศรีมาพันตำรวจเอกเชนเสตปุตตะนะครับ
หลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุเลย
บอกว่าอ๋อเรื่องนี้ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่ครับ
เขาแจ้งมาก็ต้องไปจับมันก็เป็นช่องโหวของกฎหมาย
ก็ช่วยเป็นคนกลางแล้วในการเจรจาว่าเออก็จ่ายเข้าไปก็แล้วกัน
จากห้าหมื่นจ่ายแค่ห้าพันแต่คำถามมันเยอะ
มันเยอะว่าเฮ้ยแล้วตำรวจของท่านเนี่ยจะเป็นนายไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ตำรวจของท่านภูมิกับไม่รู้เหรอว่าน้องเขาอายุสิบห้าปีแปดเดือน

ถึงมาถูกไอ้พวกที่มาอ้างว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์รุมร้อม
ถูกเจ้าหน้าที่รุมล้อมแล้วบอกว่าเฮ้ยต้องจ่ายมาห้าหมื่นบาทไม่งั้นเข้าคุกนะ

ใช่มีทีมสหวิชาชีพร่วมอยู่ด้วยไหม
แล้วก็ทางตำรวจได้ตรวจสอบเอกสารที่เป็นหนังสือมอบอำนาจให้ไปจับน้องเขาอย่างละเอียดรอบคอบแล้วหรือยัง

กระบวนการต่างเหล่านี้มันรัดกลุ่มแค่ไหน
แล้วพ่อแม่เขามาตาเข้ามาเนี่ยแม่เขาก็ท้องใกล้คลอดไม่มีเงินด้วย
แม่เขาบอกว่าเหลืออยู่แค่โอ้โหไม่ถึง

บอกถ้าลูกทำผิดเนี่ยยอมติดคุกเลยนะลูกก็บอกว่าหนูยอมติดคุกเลยนะให้กราบเท้าก็ยอม
สุดท้ายแล้วมันหรือมอย่างเจ้าเมื่อนึงนะจาก๕๐๐๐บาทเจ้ามื่อนนนึง
แล้วเนี่ยเขาก็อึดอัดใจก็มาโพ
สังคมออนไลน์ ตรงเนี้ยณขณะเกิดเหตุเนี่ย การทำหน้าที่ของตำรวจเนี่ยมีคำถามมากนะ อืม

ท่านเป็นผู้บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน
เนี่ยณขณะนั้น ท่านยืนอยู่ข้างประชาชนแบบเต็มรูปแบบหรือไม่
มีคนมาบอกว่าเอาไปจับให้ผมหน่อย เนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์
แล้วก็พาเขามาเลยที่โรงพักแล้วก็บอกเขาว่าต้องจ่ายเงินอาจ่ายไปเถอะจ่ายไปเถอะ

ภูมิกับการสพเมืองนครราชศรีมาล่าสุดนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกเชนเสตปุตตะบอกว่ายอมรับว่ารู้สึกอึดอัดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะตอนนี้ตำรวจกลายเป็นแพ้ของสังคม
เนื่องจากหลายคนกังขาว่าตำรวจเข้าไปมีส่วนร่วมกับกรณีที่เกิดขึ้นหรือไม่
เรื่องนี้ขอยืนยันว่าตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาไม่มีส่วนรู้เห็นกับคนทำผิด
กำลังเร่งสืบสวนทำความจริงให้กระจ่าง
ซึ่งในส่วนของผู้ที่ถูกกลุ่มคนดังกล่าวล่อซื้อและจับมาเรียกเงินปรับค่าลิขสิทธิ์
กำลังรวมตัวกันเตรียมเดินทางมาพร้อมกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เพื่อแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจวันจันทร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้
ดำเนินคดีเอาผิดกับกลุ่มบุคคลที่อ้างตัวเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ในข้อหากันโชคทรัพย์ซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนหนังสือมอบอำนาจจากบริษัทตัวแทนลิขสิทธิ์
กลุ่มคนที่มาล่อซื้อกล่าวอ้างนั้นต้องขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน
ของเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนที่แท้จริงได้ติดต่อประสานเข้ามาแล้ว
และได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันต่อไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบซึ่งข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร

ทั้งเรื่องลายเซ็นต์ของบุคคลที่ถูกกล่าวอ้างทั้งหมด
ว่าเป็นลายเซ็นจริงหรือไม่รวมถึงเอกสารต่างเป็นเอกสารจริงหรือเท็จ
แล้วกลับพบว่ากลุ่มคนที่มาล่อซื้อแล้วจับ
มาเรียกเงินค่าปรับลิขสิทธิ์กระทำการแอบอ้าง
ทางตำรวจก็จะดำเนินคดีตามพยานหลักฐานที่มี

ส่วนผู้ที่ล่อซื้อแล้วจ่ายค่าปรับลิขสิทธิ์ไปโดยมิชอบ
ผู้ที่ถูกล่อซื้อนะฮะแล้วจ่ายค่าปรับลิขสิทธิ์ไปโดยมิชอบ
ถ้ายังติดใจก็สามารถมาแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่ล่อซื้อนี้ได้
ซึ่งเจ้าหน้าที่พร้อมจะรับเรื่องร้องทุกข์และให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่
โดยหลังจากหารือตรวจสอบข้อมูลร่วมกับทนายของบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์แล้ว
ว่าภายในสองวันน่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับหลักฐานเอกสารและการมอบอำนาจต่าง
ซึ่งหลังจากนั้นจะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมาย
ค่ะแม่ของน้องบอกว่ามีคนอื่นที่ถูกล่อซื้อจับกลุ่มในลักษณะเดียวกันกว่ายี่สิบราย
จากเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์ชุดเดียวกันนะคะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยตรวจสอบเอกสารเขาเลยว่าเขาเป็นตัวแทนของบริษัทต้นสังกัดต้นลิขสิทธิ์เขาจริงหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเคยจับหลายรายแล้วเนี่ยก็ต้องเคยขึ้นโรงพักกันหลายรอบแล้ว
ตำรวจก็ต้องเคยเจอหลายครั้งแล้วนึกออกไหม

บางรายเขายอมจ่ายเป็นหลักหมื่นนะคะจะได้ไม่ถูกดำเนินคดีอะค่ะ
แล้วทีมข่าวของเราก็ไปเจอมามีจริงนะ
เดี๋ยวฟังเสียงท่านภูมิกับหน่อยนะ มีมีเสียงท่านภูมิกับใช่ไหมครับ ค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงภูมิกับก่อนนะฮะ ค่ะ เรา
เราพร้อมฮะเราก็ทำยังไงให้เรื่องให้น้องเขาได้การเยียวยาได้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะน้องเขามีวัตถุประสงค์ที่ดีคือต้องการช่วยพ่อแม่ในการลดแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะครับ
ว่ามีการ มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไร

หมายความว่าตลอดเวลาที่จับกันมาเนี่ย ไม่ได้ตรวจสอบเลยว่าคนที่มาแจ้งเนี่ย เขาเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความไปเอาผิดคนต่างๆหรือเปล่า ค่ะ
อันนี้เราไม่ได้หมายความว่าเราสนับสนุนให้คนทำผิดผิดกฎหมายลิขสิทธิ์นะไม่ใช่นะแต่ว่าขั้นตอนเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยมันต้องถูกต้องก่อน
ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามีหลายรายเลยนะคะที่ถูกเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ชุดเดียวกันจับกลุ่มแล้วก็ลักษณะคล้ายกันเลยอะค่ะก็ให้จ่ายค่าปรับแทนเรื่องของการถูกดำเนินคดี
ทีมข่าวของเราไปเจอเพิ่มมาเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสองเรียนอยู่ปีสามที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแหละค่ะเธอบอกว่าโอ๊ย
เดียวกันเลยเจ้าหน้าที่ที่ไปจับน้องอายุสิบห้าโดนเหมือนกัน
น้องเขาประกาศในกลุ่มเฟซบุ๊คเมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคมว่ารับทำกระทงที่ทำมาจากอาหารปลา ครับ
แล้วน้องเขาบอกว่าเหมือนกันเลยค่ะมีคนโทรศัพท์มาติดต่อมาว่ารีบทำให้หน่อยได้ไหม
อยากจะได้กระทงหรือว่าสินค้าที่มันมีลักษณะของการ์ตูนหรือสิ่งของที่มันละเมิดลิขสิทธิ์อะค่ะ

น้องเขาบอกว่าระหว่างที่ทำก็รู้สึกผิดปกติเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าผู้หญิงที่ติดต่อไปเนี่ยเร่งมากให้ส่งของอีกวันหนึ่งเลย
น้องเขาบอกว่าทำไม่ทันหรอกติดต่อมายี่สิบสองตุลาคมใช่ไหมเร็วสุดก็ยี่สิบเจ็ดตุลาคมแหละน่าจะได้
ตุลาคมก็นัดส่งของกันนะคะก็ขับไปขับรถไปที่สถานที่ที่นัด
พอไปถึงก็เจอผู้หญิงคนที่ติดต่อกันแล้วมีผู้ชายมาด้วยห้าหกคน
ลงจากรถยื่นกระทงลายการ์ตูนให้ผู้หญิงคนนี้ปรากฏว่าผู้ชายห้าหกคนนี้มาล้อมเธอเลย
แล้วก็พูดขึ้นมาว่านี่เจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์นะและนี่คือตำรวจนอกเครื่องแบบของสภ.เมืองนครราชสีมานะ
จะมาจับความผิดฐานลักลอบผลิตสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
น้องเขาบอกว่าถูกควบคุมตัวไปที่ห้องสอบสวนสภ.เมืองนครราชสีมาค่ะ
แล้วก็บอกว่าโทษปรับ ห้าหมื่นถึงสี่แสนบาท
ถ้ายอมจ่ายห้าหมื่นจะไม่ติดใจเอาความถ้าไม่จ่ายจะถูกดำเนินคดีและอาจจะติดคุก
หนูก็เอาของไปส่งเขา เขาก็เดินลงมาเขาบอกขอเช็คของก่อนนะคะ
เขาก็หยิบพวกลายลิขสิทธิ์กาฟิลคูม้าอย่างเงี้ยหยิบออกมา
แล้วสักพักก็มีพวกตำรวจนอกเครื่องแบบ เดินมาล้อมหนูประมาณสี่ห้าคน
หนูก็งงว่าเอ้าหนูโดนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า
หนูโดนลิขสิทธิ์นะคะอันนี้มันละเมิดลิขสิทธิ์
เขาก็ถ่ายรูปกันหลายคนอยู่ค่ะพวกตำรวจถ่ายรูป
เขาบอกว่าเชิญไปโรงพักนะคะ หนูก็งงเลยหนูก็แบบจะร้องไห้อะ
คราวนี้พอจะไปโรงพักเขาก็นั่งรถไปด้วยเพราะหนูเอารถยนต์มา
ก็ไปถึงเขาก็เชิญเข้าห้อง ห้องสี่เหลี่ยมอะค่ะเหมือนเป็นห้องนั่งคุยอะนั่งเจรจา
เขาก็อธิบายว่าเนี่ยมันละเมิดลิขสิทธิ์อันนี้นะบริษัทนี้ได้รับมอบอำนาจมา
หนูก็ถามว่าแล้วต้องทำยังไงคะ
ก็เนี่ยค่าปรับถ้าวันนี้อยากจบคดีถอนแจ้งความเสียห้าหมื่นถึงสี่แสนบาท
เขาบอกเขาอะบอกหนูว่าเป็นชุดกองปราบแต่ไม่รู้ว่าจริงไหม
ก็แบบเขาแต่งตัวแบบธรรมดามากอย่างเงี้ยค่ะ มันดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่
เพราะตอนโดนจับหนูก็งงหนูก็ตกใจแบบกลัวค่ะ

หอบหืด ภูมิแพ้ ล่อซื้อสั่ง

ว่าไปคุยกับ อืม
การ์ตูนสองตัวนี้เหมือนกับที่สั่งน้องอายุสิบห้าค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าหลังจากที่เขาถูกควบคุมตัวไปที่โรงพักเนี่ยนะคะ
ก็ถูกกักตัวอยู่ในห้องสืบสวนประมาณสามชั่วโมง
แล้วก็เขาก็ติดต่อครอบครัวนะทางครอบครัวก็เดินทางไปถึงโรงพัก
แล้วก็ไปขอร้องชุดจับกลุ่มว่าลดราคาการประกันตัวหน่อยได้ไหม
จับกลุ่มก็เลยบอกว่างั้นจ่ายมาหมื่นนึงก็แล้วกันจะได้จบเรื่อง
ครอบครัวต้องไปยืมเงินญาตินะคะเพื่อมาจ่ายหมื่นนึงแล้วก็นำตัวเธอออกไปอะ
คือรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อช่วงค่ำก่อนไทยรัฐนิวโชว์แล้วเนี่ย
ผมอยากให้ท่านผู้ชมไปดูย้อนหลังในเพจของไทยรัฐทีวีจังเลยนะ
ได้คุยกับนักกฎหมายผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เขาบอกว่าบริษัทใหญ่ใหญ่เนี่ย
แบบทำกระทงหน้าตุ๊กตาที่มันเหมือนกับตัวการ์ตูนของบริษัทเขาอะ ใช่
ราคาเป็นหลักร้อยหลักพันอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเขาจะมีตัวแทน
ที่ไปไล่จับบริษัทที่เป็นใหญ่ใหญ่อะ
เป็นแบบโอ้โหรับผลิตเป็น ล้าน ล้าน ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยตั้ง โรงงาน ปั๊ม แข่งกับเขาอย่างนั้นน่ะ

เขาขายลอยกระทงเสร็จเดี๋ยวเขาก็ไม่ได้ขายแล้วอย่างนี้
คือลอยเสร็จมันก็หายไปในน้ำแล้วเอาจริง

ทำเค้กกินกันเป็นหน้าตุ๊กตาก็มาไล่จบไล่จับอย่างนี้

แล้วคนที่ไปแอบอ้างตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ปรากฏว่าความเคลื่อนไหวในโซเชียลเลยนะ

บอกว่า มีชายที่อ้างตัวว่าเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์ไปล่อซื้อกระทงนะ

ขอถามหน่อยคนนี้เนี่ยเนี่ยที่ไปจับกระทงละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยที่บอกว่าเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์เนี่ย

อันนี้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ใช่ไหมใส่ของแท้ใช่ไหม

กระเป๋าคาดเอวยี่ห้อดังเนี่ย
กับกระเป๋าเป้ที่ตั้งอยู่ข้างเนี่ย
อันนี้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ไหม อ่าเขาอาจจะใส่ถูกต้องอะไรเราก็ไม่รู้ แต่ว่าคุณก็ออกมาแจ้งคุณด้วยก็แล้วกันเนี่ยใช่ ไหมแต่ว่าเราก็พยายามติดต่อ อืม ค่ะ ค่ะ